ผู้ชายคนหนึ่งเขาบอกว่าเขาเครียดถูกเมียทิ้ง
คิดว่าเขาไม่เหลือใครแล้วก็เลยผันตัวเองฮะ
ไปจี้ชิงเงินในร้านสะดวกซื้อซะงั้นเอามีดไปก่อเหตุด้วยนะครับ
นี่เจ้าหน้าที่ตำรวจก็รุดไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
เพราะว่ามีเหตุคนร้ายบุกจี้ชิงทรัพย์ร้านสะดวกซื้อบริเวณริมถนนมิตรภาพที่ตำบลติ่งชัน
อำเภอเมืองจังหวัดสระบุรีนะครับคนร้ายเนี่ยลักษณะสูงใหญ่ฮะ
กางเกงขายาวสีดำเสื้อยีนนะครับแขนยาวทับเสื้อคอกลมสีดำ
หมวกกันน็อกเต็มใบนี่เดินเข้าไปในร้านด้วยท่าทีแบบนี้นะครับ
และใช้อาวุธมีดทำครัวจี้ชิงทรัพย์พนักงานร้านสะดวกซื้อได้เงินไปหกร้อยบาทนะฮะ
เป็นเงินเหรียญสี่ร้อยบาทแล้วก็แบงค์ยี่สิบจำนวนสองร้อยบาทนะครับ
สามสองเก้าหนึ่ง กรุงเทพมหานครหลบหนีไปนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นตีสามสิบเจ็ดนาที
ตำรวจสพแก่งคอยของสระบุรีตรวจสอบภาพวงจรปิดทั้งหมด
รู้ว่าคนร้ายขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีเข้ามาตัวเมืองสระบุรีครับจากนั้นได้ตรวจสอบเลขทะเบียน
ทราบว่าเจ้าของรถก็คือนายเดชาทองคำอายุ สี่สิบห้า ปี
ทีนี้ก็วางแผนเข้าจับกลุ่มนายเดชาขณะที่พักอาศัยอยู่ในบ้านพักนะครับ
ใช้เวลาจับกลุ่มตัวหลังก่อเหตุได้ไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ยังไม่ทันข้ามวันก็สามารถจับกลุ่มตัวได้แล้วนะครับ ค่ะ
ตรวจค้นยึดของกลางรถจักรยานยนต์ที่ใช้ในการก่อเหตุหมวกกันน็อกฮะ
เสื้อผ้าเสื้อยีนเสื้อดำอะไรต่างนะครับเงินเหรียญบาทสิบเหรียญ
พร้อมนำตัวส่งพนักงานสอบสวนตั้งข้อกล่าวหาก่อเหตุชิงทรัพย์โดยใช้อาวุธมีดนะครับ
นายเดชาถามว่ายอมรับสารภาพไหมยอมรับครับ
เขาบอกว่าเขาใช้มีดทำครัวจี้ชิงทรัพย์ร้านสะดวกซื้อจริง
สาเหตุเพราะอะไรรู้ไหมคุณมีปัญหาในครอบครัว
กันอยู่กับภรรยามาได้สองอาทิตย์เครียดโอ้ทั้งสองอาทิตย์เนี่ย
เครียดมาตลอดเลยส่วนเงินที่จี้ได้เนี่ย
นำไปเติมน้ำมันรถจักรยานยนต์แล้วก็ซื้อเหล้าดื่มแก้เครียดฮะ
ก่อนที่ตำรวจจะเข้าจับกลุ่มนะครับนายเดชาเนี่ย
ได้โพสต์ข้อความลงเฟซบุ๊คส่วนตัวว่าพรุ่งนี้ผมจะเข้ามอบตัว
ผมยอมรับผิดทุกอย่างแต่ขอแก้ข่าวครับ
ผมทำเป็นครั้งแรกในรูปที่ลงมือในรูปที่ลงเนี่ยนะฮะ
มีผมอยู่หน้าเซเว่นใส่เสื้อดำใส่แว่นขับรถคันสีฟ้า
แค่นี้ครับรูปอื่นไม่ใช่ผมอันนี้เขาขอชี้แจงนะ
แล้วเขาก็บอกว่าเมียทิ้งรู้สึกเครียดกดดัน
ทำให้ผมคิดว่าตัวผมเองไม่เหลือใคร
แต่ก็ลืมคิดถึงลูกสาวทั้งสองคนที่ผมก็ยังรัก
กอดบอกลาลูกแล้วน้ำตาก็จิไหลนะฮะ
จะจำไว้เป็นบทเรียนนะครับก็ตอนแรกที่เขาโพสต์
เขากะจะมอบตัวนะแต่ก็ไม่ทันการฮะ
ตำรวจสามารถบุกรวบตัวได้ซะก่อนนะครับ